ของความเชื่อเช่นเดียวกันค่ะตรงค่ะเพราะว่าเปิดโผล่ละครมาเรื่องใหม่นะคะ
คู่พระคู่นางเนี่ยเราได้เห็นตรงรับบทเป็นลิเกเลย
ซึ่งน้องก็บอกว่าคือจริงเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
ที่มารับบทแนวนี้ซึ่งแน่นอนค่ะพ่อแก่สำคัญมากเลยนะคะ
เป็นลิเกแบบแนวย้อนยุค จริงแบบแบบทาตาแบบเป๊ะแบบนี้เลยอะ ค่ะ
คมเข้มอย่างนี้เลยค่ะตรงเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ก็พอรู้ว่าจะรับบทนี้ก็รีบไปไหว้เสียรพ่อแก่ทันทีค่ะ
เพราะมีความเชื่อว่าท่านคือผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการแสดงนะคะ
และทุกครั้งที่เข้าฉากก็จะระลึกถึงท่านตลอดค่ะ
ส่วนอุปสรรคใหญ่ของการแสดงนะคะไม่ใช่แค่เรื่องการหัดฟ้อนลำให้อ่อนช้อยค่ะ
แต่เป็นปัญหาตรงไหนรู้ไหมคะคุณผู้ชม
ตรงกล้ามค่ะเพราะว่าพอเล่นฟิตเน็ตเยอะน่ะมันยกกล้ามแล้วมันติดแขน
พอยกตั้งวงรำปุ๊บอุ๊ยเสื้อจะขาดเอา เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมัน
มันติด ภูมิกับก็เลยต้องสั่งบอกว่าเอาเธอไปลด ค่ะ
แต่พอมีซีนที่ต้องถอดเสื้อก็ต้องไปกลับไปฟิตใหม่
แบบนี้เลยนะคะเรียกว่าตรงเนี่ยปวดหัวทุกครั้งที่ต้องเข้าฉากจริงเลยค่ะ

ผมเล่นฟิตเนสก็ติดกล้าม ผมก็ต้องลดกล้าม
แต่ว่าในเรื่องก็ต้องถอดเสื้อกล้ามก็ต้องห้ามหาย
เพราะฉะนั้นต้อง balance ให้ดีผมก็ต้องโอซิกแพคต้องยังอยู่
ถึงแม้ลำก็ต้องให้มีกล้ามด้วยอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามีกล้ามยกไหล่ไม่ขึ้นครับ

แต่ว่ามือน้องมาโดนตัวแจ๊กกะลีนเราก็แฮปปี้เลยเนาะ
เอาจริงนะภาษาอะไรรู้ไหมคะแม่ลูก
เวลาให้พรแบบดารายุคนี้นะเจริญเจริญนะลูก
ที่แตะไม่ใช่อะไรกลัวล้มข้อเข่าไม่ค่อยดี